คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมา
มีเหตุเพลิงไหม้ที่โรงงานบรรจุน้ำหอมนะฮะ
อยู่ที่ซอยประชาอุทิศยี่สิบแขวงและเขตราชบุรณะนะครับ
ทีนี้โรงงานบรรจุน้ำหอมเนี่ยมันเต็มไปด้วยสารเคมี
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขาก็ไปช่วยกันนะครับช่วยกันดับเพลิงนะฮะ
ที่สุดแล้วก็สามารถควบคุมเพลิงได้นั่นแหละนะครับ
ปรากฏว่ามีดับเพลิงคนหนึ่งที่เข้าไปช่วยกันเนี่ย
เสียชีวิตลงจากการสูดดมสารเคมีเข้าไปนะครับ
คือเขาเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร
ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรือว่าอปพรนะครับ
เป็นรองประธานอพรเขตราชบุรณะนะฮะ
คือพอไปช่วยกันดับเพลิงที่เป็นเพลิงไหม้สารเคมี
โรงงานบรรจุน้ำหอมเสร็จแล้วเนี่ย
ยังให้สัมภาษณ์ไว้ด้วยนะ ว่าเออเนี่ย ค่ะ
เหตุการณ์มันเป็นแบบไหนข้างในเป็นยังไง
แล้วก็สามารถช่วยกันระงับเหตุดับเพลิงได้ยังไง
ก่อนที่หลังจากนั้นสัมภาษณ์เสร็จ
แน่นหน้าอกแล้วก็รีบเดินไปที่รถพยาบาล

แพทย์พยาบาลก็ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น
อาการไม่ดีขึ้น ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลราชบุรณะ

คือเหตุเพลิงไหม้โรงงานบรรจุน้ำหอม

เนี่ยหลังจากที่ระงับเหตุได้เสร็จแล้วอะ
ท่านก็ให้สัมภาษณ์ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงอะไรเป็นยังไง
แล้วหลังจากนั้นก็ตามรายงานข่าวก็คือให้สัมภาษณ์เสร็จ
รู้สึกว่าแน่นหน้าอกรีบเดินไปหาชุดปฐมพยาบาล
ชุดแพทย์ชุดพยาบาลที่มาอยู่ที่ที่เกิดเหตุนะครับ

วันนี้มีวิธีรดน้ำศพนะครับดรนิติพัฒน์ ก็เนืองแน่นไปด้วย
เพื่อนอาสาสมัครอพรแล้วก็มีญาติญาตินะฮะ
ท่ามกลางความเศร้าโศกนะครับพิธีรดน้ำศพก็มีขึ้น
เมื่อประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่ทางญาติได้รับศพมาจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสุริราชนะครับ
ซึ่งแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่ามาจากอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะครับ
คุณแม่ของดรนิติพัฒน์บอกว่าก็เสียใจมากที่ลูกชายมาจากไปนะฮะ
คุณแม่ก็อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
แต่ก็ภูมิใจที่ลูกชายปฏิบัติหน้าที่

ไม่ห่วงอะค่ะคิดว่าเขาทำดีไม่ห่วง
เขาทำทุกคนมาลูกชายคนเล็กก็ทำ
หลานก็ทำลูกสะพ้ายก็ทำ

แม้แต่ลูกชายคนเล็กเขาเนี่ยเนี่ย
แค่แปดขวบก็ยังไปโดดหอมาแล้วเลย

จะต้องให้ลูกหลานที่ทำอยู่เลิกไหม

ทำความดีเลิกทำทำไม

เป็นเพื่อนเรียนจบปริญญาเอกรุ่นเดียวกัน
แต่แม่ก็ดีใจกับ

อืม
นี่แหละฮะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ

จากฟิลิปปินส์ด้วยนะ ค่ะ อืม แม่

ก็คือมางานศพลูกหลานตัวเอง
นะครับ ศาสตราจารย์

สว่างพลกรังผู้มนุยการสถาบัน
ส่งเสริมและพัฒนาการศึกษานานาชาติ

ยืนยันว่าลูกศิษย์เป็นคนดีมีน้ำใจ
เสียสละไม่เคยเสียดายชีวิต

ก็บอกว่าเคยพูดคุยกันอยู่เสมอว่า

แต่ดรนิติพัฒน์บอกเพื่อนว่า

อย่างดีแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
การเข้าการออกในในเพลิงเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังผมคิดว่าเป็นเป็นอาชีพที่เสี่ยงมาก แต่ก็เขาก็มีความมั่นใจว่าเขา ฝึกทีมงานได้ดี
เสี่ยงมากแต่มันก็ต้องทำไงได้
เขาอุทิศตนเพื่อเพื่อสังคม เพื่อ ความปลอดภัยของคนอื่น

ก็ถือว่าโอกาสมันมีได้
แต่ว่าถ้าเราไม่ประมาทเราก็มีโอกาสช่วยคนอื่นได้ดีเหมือนกัน
นิติพัฒน์จากไปเร็วเร็วมากแล้วก็เป็นคนดี
แล้วก็เป็นผู้ที่เป็นอาจารย์สอนด้านป้องกันสาธารณภัย
เรียกว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทย
สร้างประโยชน์ให้สังคมมาก
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาในหน่วยงานราชการต่าง
ที่เขาไปสอนและเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ไปอยู่ช่วยหมูป่า
ตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งเสร็จเลยนะคะ
โลโก้ของเขาก็รักเสื้อตัวนั้นมาก
เขาเป็นทีมที่ได้รับพระราชทานด้วยค่ะ
เขาเรียนทุนของครูเองค่ะ

เป็นคนตั้งใจเป็นคนดี มีน้ำใจ
เสียสละไม่เสียดายชีวิตตัวเอง
เข้าไปช่วยคนอื่นจนตัวเองต้องเสียชีวิตค่ะ
เสียดายคนดีที่รีบจากเราเร็วเกินไปค่ะ
รีบจากเราอยากจะให้คนรุ่นหลังได้เป็นอุทาหรณ์ว่า
ในการที่จะเข้าไปช่วยคนอื่นนะคะ

เขาอาจจะห่วงห่วงจนมากเกินไป
แล้วลืมป้องกันตัวเองแล้วก็วิ่งเข้าไป ค่ะ
แต่ที่รู้มาก็คือเขาบอกกับคนว่า
เขารีบวิ่งออกมาเขาเจอสารพิษอยู่ข้างในค่ะ

ยังไม่ทราบว่ารูปแบบจะออกมาเป็นอย่างไร

ออกกำลังกายทุกวันเป็นคนแข็งแรงไม่
ไม่เคยเป็นมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรค่ะ
อายุก็เพิ่งสี่สิบกว่าเท่านั้นนะครับ
คือเรื่องความเสี่ยงในการทำงานของเจ้าหน้าที่
ที่ปฏิบัติงานด้านนี้ด้านอาสาสมัคร
ทางเลขานุการศูนย์อพรเขตคลองศาล
ที่ทำงานร่วมกันมากับดรนิติพัฒน์ด้วยนะฮะ
ทำงานกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วบอกว่า
การปฏิบัติงานเป็นอาสาสมัครก็ล้วนมีความเสี่ยงทุกหน้าที่นะครับ
ทุกคนก็รู้ดีนะฮะแต่ทุกคนก็พร้อมที่จะเสียสละ

คือการที่เข้าไปปฏิบัติงานเนี่ยนะครับความเสี่ยงเนี่ยมันมีอยู่เสมอ
แต่การประเมินเคสเนี่ยโดยเฉพาะไฟไหม้ที่ถูกอยู่ในห้องปิดเนี่ย
เราเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าข้างในเนี่ยรุนแรงขนาดไหนนะครับ
แต่ถ้าถึงก่อนเราก็ยืนยันความชีวิตแต่ถ้าบอกว่ามีความเห็นยังไง
มันต้องอยู่ที่วิธีแก้ของภาครัฐที่ต้องลงไปดูว่าในสถานที่เกิดเหตุ
เวลาเขาขออนุญาตคุณก่อสร้างอาคารหรือว่าประกอบการเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับ
ต้องไปดูตรงนั้นแล้วก็ควรที่จะมีแปลนมีรายละเอียดไว้ว่าในโรงงานนั้นประกอบกิจการอะไร
ซึ่งมันจะช่วยมาลดความเสี่ยงของการปฏิบัติงานได้มากกว่าทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับ
มันมีความเสี่ยงครับแต่ผมเชื่อว่าดรนิติพัฒน์เองก็คงคิดเหมือนผม
คนเราไม่สามารถที่จะเลือกยากดีมีจนได้ แต่เราเลือกที่จะทำได้นะครับ
เราก็เลยมองว่าการที่เราเป็นอาสาสมัครเนี่ย มันก็ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดินเกิดนะครับ
รู้ว่ามันเสี่ยงไหมแต่พวกเราก็ พร้อมที่จะทำงาน
นี่ฮะภาพสุดท้ายเลยนะครับหลังจากไปช่วยระงับเหตุเพลิงไหม้โรงงานน้ำหอมนะ
คือเรียกว่าทำหน้าที่จนวินาทีสุดท้าย เนี่ยแล้วท่านก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ในวันนั้นเนี่ยใช่ค่ะ
คือท่านให้สัมภาษณ์ท่านยังพูดถึงเรื่องว่าข้างในมันมีสารเคมี เนี่ย ใช่ไหม มีฟอร์มาลี น

พอออกมาก็แน่นหน้าอกแล้วท่านก็เสียชีวิตนะครับ
เป็นอาจารย์นะฮะฝึกอบรมช่วยเหลืองานต่างเยอะแยะไปหมดนะครับ
ไปช่วยทีมหมูป่าคาเดมี่ตอนติดถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายก็ไปช่วยมาแล้ว
ใช่ คือถ้าเกิดว่าไปดูใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของดรนิติพัฒน์เนี่ยนะคะ
จะเห็นว่าทุกโพสต์เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นการช่วยเหลือคนเดือดร้อนช่วยเหลือสังคม
ท่านโพสต์เลยนะคะบอกว่าความเดือดร้อนของคุณคืองานของผม
แล้วก็เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมเนี่ยนะคะ โพสต์คือบอกว่าเห็นภาพตัวเองแล้วดูเหมือนว่าเวลาที่เหลือคงจะน้อยลงต้องเร่งทำความดีแล้วละเรา
ทุกโพสต์ของท่านเนี่ยคือเกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมหมดเลยค่ะ
นี้ใช่ไหมนี่เป็นโพสต์ล่าสุดนะ
ก็ต้องชื่นชมท่านนะฮะ ครับ ค่ะ